เรื่องที่เราจะพาไปดูต่อจากนี้บอกเลยว่าเป็นเรื่องของความเห็งความปังความศักดิ์สิทธิ์กับพิกัดเฮงวันนี้
หมอไก่ค่ะจะพาไปย้อนรอยตำนานความศักดิ์สิทธิ์ของวัดใหญ่บางปรากฏวัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยอยุธยา
เรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามกันเลยกับช่วงพิกัดเฮ่ง
สวัสดีค่ะ พิกัดเฮงวันนี้นะคะ หมอไก่อยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ซึ่งถ้าเราจะพูดถึงพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่จังหวัดนี้นะคะก็ต้องนึกถึงหลวงพ่อโตใช่ไหมคะ
ซึ่งหลวงพ่อโตที่จังหวัดสมุทรปราการแห่งนี้ค่ะ มีอยู่ด้วยกัน สาม องค์นะคะ
ก็จะมีอยู่ที่วัดสาขลานะคะ อีกวัดหนึ่งก็คือวัดบางพีใหญ่ใน และอีกวัดหนึ่งนะคะก็คือที่นี่เลยค่ะ วัดใหญ่บางปรากฏค่ะ
เดี๋ยวตามหมอไก่เข้ามาขอพรองค์หลวงพ่อโตเลยนะคะตามมาเลยค่ะ
และพิกัดเฮงแรกของเราในวันนี้นะคะก็คือองค์หลวงพ่อโตนะคะ
ซึ่งหลวงพ่อโตค่ะก็คือพระพุทธรูปองค์ใหญ่สุดนะคะที่อยู่ด้านในเลยค่ะ
หลวงพ่อโตนะคะถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่มีความสำคัญนะคะผูกพันกับวัดนี้ค่ะ
ตั้งแต่เริ่มแรกสร้างวัดช่วงปลายกรุงศรีอยุธยาเลยค่ะ
สำหรับประวัติความเป็นมาขององค์หลวงพ่อโตนะคะแล้วก็วัดใหญ่บางปรากฏแห่งนี้ค่ะจะเป็นยังไงนะคะ

วัดใหญ่นี่เริ่มก่อสร้างตั้งแต่พศสองพันสามร้อยสี่ ปลายกรุงศรีอยุธยา ปีปัจจุบันก็ สองร้อยหกสิบเอ็ด ปี
ส่วนใหญ่อะค่ะ คนที่เขามาขอพรกับองค์หลวงพ่อโตอะค่ะเขามาขอพรเกี่ยวกับเรื่องอะไรอะคะ บางคนก็มาขอให้ช่วยขายที่ได้ บางคนก็อยากจะทำงานราชการ

บางคนก็ค้าขายอยากได้ทำเลดีก็ให้หลวงพ่อช่วย
สมความปรารถนาก็มาแก้บน
ส่วนใหญ่ก็จะแก้บนด้วยไข่ต้มแล้วก็พวงมาลัย
ถ้าใครพอมีกำลังบางคนก็แก้บนด้วยหัวหมู
คุณอาคะตอนที่ไก่เข้ามาที่วัดนี้ค่ะ
ซุ้มประตูวัดเขียนว่าวัดใหญ่
สรุปว่าวัดนี้คือชื่อวัดใหญ่หรือว่าวัดใหญ่บางปรากฏกันแน่นะคะ
เดิมเนี่ยก็เรียกวัดใหญ่บางปรากฏ

คือในคลองหน้าวัดเนี่ยมีพันธุ์ปลาปรากฏเยอะสมัยก่อน
ที่มาของชื่อวัดนะคะก็มีที่มาอย่างนี้นั่นเองค่ะคุณผู้ชม
ในวิหารแห่งนี้นะคะนอกจากจะมีองค์หลวงพ่อโตแล้วค่ะ
หมอไก่อยากจะแนะนำให้ทุกคนนะคะมากราบนะคะสักการะค่ะ
นี่ก็คือจะเป็นรูปหล่อนะคะของอดีตเจ้าอาวาสค่ะ

แต่สำหรับเรื่องของความเข้มขังนะคะแล้วก็เรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ค่ะ

หลวงปู่บุตรพุทธสโลท่านเป็นอดีตเจ้าวาด
มีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาเมื่อพศ
ท่านได้รับอารัธนาไปเข้าพิธีสมโภช
กรุง สองพันร้อย ปีที่ที่วัดสุทัศน์เทพวราราม
ท่านเข้าพิธีพุทธาพิเศษแล้วก็มีลูกศิษย์เล่าต่อกันมาว่า
ความศักดิ์สิทธิ์ของท่านกำลังบริกรรมคาถาปลุกเสก
พระเหรียญที่อยู่ในบาทเนี่ยวิ่งกันเกลียวกราว
และส่วนใหญ่คนที่เขามาขอพรกับหลวงปู่บุตร

แล้วแต่ความพอใจของแต่ละคน
แล้วเราจะแก้บนด้วยอะไรเราก็บอกท่านไว้
ตอนที่มาขอพอได้สำลิดผลก็มาแก้บน
นอกจากรูปหล่อของหลวงปู่บุตรแล้วนะคะ

ยังมีรูปหล่อพระเกจิอาจารย์นะคะ
ที่เป็นอดีตเจ้าอาวาสของวัดนี้ค่ะ

ได้แก่หลวงพ่อสมหวังแล้วก็หลวงพ่อประสงค์ค่ะ
ซึ่งชื่อของหลวงพ่อนะคะถือว่าเป็นนามมงคลค่ะ
คนส่วนใหญ่ก็เลยนิยมนะคะมาขอพร
เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภเงินทอง
เล่านะคะเกี่ยวกับองค์หลวงพ่อสมหวังค่ะ
จะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวต้องถามจากคุณอาค่ะ
สำหรับหลวงพ่อสมหวังแจงเจริญนะครับ

ตอนสมัยที่ท่านอยู่ท่านก็บูรณะโบสถ์
แล้วก็ก่อสร้างจนเสร็จเรียบร้อย
ท่านได้ทำพิธีพุทธาภิเษกปลุกเสกเดี่ยวในในพระอุโบสถ
หลังจากที่พิธีเสร็จเรียบร้อยแล้ว
รูปถ่ายที่ปรากฏออกมา
ปรากฏว่าสายสิญจน์ที่โยงไว้บริเวณปริมณฑลวัตถุมงคลที่ทำพิธี
มันจะเป็นเส้นแบบหลอดนีออนซึ่งมันก็เป็นเรื่องแปลกประหลาด
ชัย หลังจากที่เรานะคะไหว้หลวงพ่อโตเสร็จแล้วค่ะ
ต้องมาที่พระอุโบสถหลังนี้นะคะ

ซึ่งหมอไก่ได้ยินค่ะว่าที่พระอุโบสถหลังนี้นะคะ
มีความเกี่ยวข้องผูกพันกับในหลวงรัชกาลที่สิบค่ะ
แต่ว่าจะมีความเกี่ยวข้องผูกพันยังไงนะคะ

เมื่อสมัยปี สองพันห้า
รัชกาลที่สิบทรงเสด็จมา
เพื่อยกช่อฟ้าพระอุโบสถหลังนี้ พิกัดเฮงวันนี้นะคะมาที่วิหารหลวงพ่อโตที่เดียวค่ะแต่ได้พิกัดเฮงหลายจุดเลยนะคะ
และที่สำคัญค่ะวันนี้นะคะเราได้มากราบหลวงพ่อโตหนึ่งในสามของจังหวัดสมุทรปราการด้วยค่ะ
ส่วนครั้งหน้าหมอไก่จะพาไปชี้เป้าพิกัดเฮงที่ไหนต้องติดตามชมให้ได้ในพิกัดเฮงนะคะ

โอ้โหบอกเลยว่าเรื่องราวความปังความเห็งความศักดิ์สิทธิ์นี้เป็นตำนานเล่าขานกันมานาน
วันนี้เราถามไปว่าวัดใหญ่บางปรากฏอยู่ติดกับคลองอะไร
และคุณชื่นชอบช่วงพิกัดเฮงเพราะอะไร
แต่ย้ำตรงนี้นะคุณผู้ชมขอความกรุณาจริง
อย่าอินบล็อกไปตอบกับแอดมินเรานะ
ตรงนั้นจะไม่ได้รับการพิจารณา

ขอแค่ว่าคุณไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ตรงนี้
ไปตอบใต้คอมเมนต์นะจ๊ะ

วันนี้ห้าผู้โชคดีจะได้รับองค์หลวงพ่อโตวัดใหญ่บางปรากฏจังหวัดสมุทรปราการไปนะคะ ครับ